คดีช่วงก่อนปีใหม่ ไม่ได้ไปเที่ยวไหน แฟนก็ไม่มี โสดด้วยเหงาท่องโลกออนไลน์ค่ะแล้วก็ไปเจอกลุ่มกลุ่มหนึ่งเหมือนกับว่ามีสาว sideline สวยๆ แล้วก็มีราคาค่าใช้จ่ายว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่ถึงจะได้สาวสวยๆเหล่านี้มาอยู่เป็นเพื่อนคลายเหงาช่วงปีใหม่ ครับ อืม อา อืม ก็อยากซื้อบริการนั่นแหละ แต่พ่อหนุ่มคนนี้บอกว่าโอ้โห
เรื่องราวแล้วก็แจ้งความนะเพราะผมเชื่อว่า ต้องมีผู้ชายอีกหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อแต่ไม่กล้าแจ้งความไม่กล้าเปิดเผย ถูกต้องค่ะเพราะว่าทีมข่าวของเราตรวจสอบให้อะค่ะว่าสตังค์ของพ่อหนุ่มคนนี้ ที่โอนไปโอนไปบัญชีชื่ออะไร แล้วจากการตรวจสอบมีหนุ่มๆหลายรายถูกหลอกโอนไปบัญชีชื่อนี้นะคะ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะคุณภาคภูมิไม่ไม่ถนัดแนวนี้อยู่แล้วไงเอ อ ครับ อืม ไม่มีชื่อพี่ใช่ไหม อ๋อไม่ต้องไม่มีอยู่แล้วต้อง ไม่มีมันต้องไม่มี อยู่แล้วฮะใช่แล้ว ถ้าพ่อหนุ่มคนนี้เขาอยู่บ้านดูไทยรัฐนิวโชว์
จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น หรือคุณเขมสอนไม่อยู่ ไม่เกี่ยวแหมดูดูหน้าสาวๆกับดิฉันสิมันคนละเรื่อง ใช่ไงก็เลยอยากมีสาวสวยแบบนี้มาอยู่เป็นเพื่อนคลายเหงาไงทีนี้ค่ะสิ่งที่พ่อหนุ่มคนนี้จ่ายไปนะคะ มีค่าลงทะเบียนหกครั้งนะคะเดี๋ยวไล่เรียงกันดูเลยว่าหนึ่ง มีค่าความปลอดภัยของ อันนี้เขาเจอแบบนี้ใช่ไหมในกลุ่ม ในกลุ่มเนี่ยเขาเจอเนี่ยโอ้โห
แล้วทุกครั้งที่โอนเงินเสร็จในแต่ละขั้นตอน
จะถูกหลอกล่อว่าขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
โอนมาเดี๋ยวรับตัวสาวไซส์ไลน์ไปได้เลยสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วแต่มันไม่สุดท้ายสักทีไงให้โอนไปเรื่อยอะค่ะ
นี่ไงที่เขาแชทคุยนี่ไงไอ้พวกนี้ก็จะแบบอ่าอีกนิดนึงอีกนิดนึง
จนมันมาจบที่แปดหมื่นเจ็ดพันบาทนะคะและท้ายที่สุด
หน้ายังไม่ได้เห็นเลยค่ะ มือไม่ได้จับถูกบล็อกไลน์ไปด้วยค่ะ
เสียเงินไปฟรีๆเกือบแสนเลยนะคะ โอ้โห เขาบอกว่า คนที่โอนไปทุกคนจะได้เงินคืนครับเป็นการคล้ายๆกับว่าหลอกคล้ายๆกับแบบชวนเชื่อ ว่าจะได้เงินคืนช่วงทีเหมือนผมก็คือผมไม่โดนโกงแน่ๆแล้วแต่คือ เขาเรียกไงอะตอนนั้นคือ วิจวิจารณญาณกับสติยังเขาเรียกอะไรเราอยู่ในแบบการโดนหลอก
ล็อกบัญชีประมาณนั้นเป็นคำล่อลวงที่แบบประมาณนั้นก็เลย เออตอนนั้นผมก็รู้สึกเออ แย่ละ ก็เลยไปแจ้งความครับผม พ่อหนุ่มคนนี้ก็เลยรู้ตัวแล้วว่าถูกหลอกแน่
ก็ไปแจ้งความที่สพประตูน้ำจุลาลงกร
ตำรวจก็ทำหนังสือไปที่ธนาคารนะคะ
เพื่อขอเอกสารการโอนเงินของผู้เสียหาย

แล้วก็นัดผู้เสียหายมาสอบปากคำ
แล้วตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะตามตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีเบื้องต้น
เว็บเปิดเพจเปิดอะไรลามกอนาจารย์แบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีการเรียกเงินแบบนี้มันผิดตั้งแต่ต้นทางอยู่แล้วนะคะ
บัญชีที่พ่อหนุ่มผู้เสียหายคนนี้โอนไปมีชื่อออกมาแล้วนะคะ
เราตรวจสอบให้แล้วเนี่ยมีผู้เสียหายรายอื่นที่ถูกหลอกให้โอนเงินไปตามชื่อบัญชีนี้บัญชีเดียวกันเลยอะค่ะ
แล้วก็มีการหลอกให้โอนเงินแฮ็กโทรศัพท์ให้โอนเงินชื่อบัญชีนี้เลย
เมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเป็นช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
แล้วก็มีชายหนุ่มหลายรายที่ตกเป็นผู้เสียหายในลักษณะเดียวกันโอนเงินไปบัญชีเดียวกันเลย
ซึ่งชื่อบัญชีเนี่ยนะฮะเขาเป็นชื่อของผู้หญิงคนหนึ่งนะ
ถ้าท่านรู้ว่าไม่ใช่แน่แล้วถูกไอ้แก๊งนี้เอาชื่อเอานามสกุลของท่านไปใช้แอบเปิดบัญชีเนี่ย
ท่านต้องรีบไปพบตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรนะฮะ
ใช่ค่ะอาจจะเป็นชื่ออื่นอาจจะแบบถูกแอบอ้างอะไรก็ได้
หรือว่ารูปหญิงสาวที่อยู่ในภาพในกลุ่มทั้งหมดที่ทำให้ชายหนุ่มเขาหลงเชื่อแล้วก็ไปโอนเงินให้อยากจะเจอตัว
อยากจะอยู่ด้วยเนี่ยเธออาจจะถูกเอารูปมาใช้แอบอ้างใช้ก็ได้
เราก็ไม่รู้ใช่ไหมจริงไม่จริงใช่ไหม แต่เนี่ยขยายผลให้อยู่ค่ะ คุณเขมสอนขนาดมีข่าวเนี่ยนะ
เป็นข่าวขึ้นมาเขาแจ้งความแล้วนะค่ะเนี่ยทีมโปรดิวเซอร์ของเราเนี่ย
ลองเข้าไปที่ที่แอดไลน์ที่กลุ่มลับนี้เขามีเนี่ยนะในชื่อนี้เลยนะ
นี่ไงบอกราคามาชัดเจนเสร็จสับทุกอย่างสิ่งเท่าไหร่ยังไง
ค่ะพร้อมนี่อยู่แถวไหนแล้วเขาก็ตอบเลยว่าเขาทำงานเอ็นมีราคาอะไรแบบไหนยังไง
เราก็พยายามจะขอเบอร์หน่อยค่ะแต่เขาไม่ให้เขาบอกว่าคือมันต้องมีการมัดจำก่อนอะไรก่อนเนี่ย
ผมเชื่อว่าหลายคนตกเป็นเหยื่อก็จะเจอลักษณะแบบนี้
อันนี้โปรดิวเซอร์เขาส่งมาอีกทีนึง ไม่รู้ไปได้มาจากไหน อ๋อ

ซึ่งโปรดิวเซอร์ของพวกเรานี้ก็เขาจะคล่องมาก
เรื่องพวกนี้เขาติดต่อไปเขามีวิธีการในการพูดคุยเหมือนกับเขาเชี่ยวชาญมาก
ผมยังแปลกใจว่าพวกนี้มันเชี่ยวชาญขนาดนี้

ว่าขนาดมีข่าวว่าเอ๊ะถ้าเกิดคนติดต่อไปอะไรยังไงก็เนี่ยเขายังหลอกต่อเนื่องไปเรื่อยไง